ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะครับ ไปทำบุญยกช่อฟ้าอุโบสถเสริมดวงชะตาทิพยมนต์
ที่คุณสุรทินหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่เนี่ย เป็นผู้ จัดขึ้นนะครับ
หลังจากที่บิ๊กป้อมแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเดินทางมาทำพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ
วัดโพศพผลเจริญนะครับอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเสาร์สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
นี่นะฮะ บรรยากาศก็เป็นงานบุญนั่นแหละนะครับ
บิ๊กป้อมก็ร่วมพิธีทิพยมนต์ด้วยนะฮะเสริมดวงชะตานะครับ
คุณสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรค ประชาธิปไตยใหม่ แล้วก็สสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปไตยใหม่เนี่ย
พอทำพิธีเสร็จวันนั้นบอกนี่บิ๊กป้อมเนี่ยจะได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน
เนื่องจากชะตาของท่านในช่วงนี้ตกที่นั่งจักรพรรดินะ ที่นั่งจักรพรรดิเลยเหรอคะ?
คนอื่นสู้ยากมาก วันนี้เนี่ย เขาก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าพลเอกประวิทย์เนี่ยก็แค่มาเสริมดวงชะตาไม่ได้มาต่อชะตานะไปเสริมดวงชะตา
ประโยคที่พูดในวันนั้นเนี่ยได้ยินมาจากปากของพระเกจิอาจารย์ที่มาประกอบพิธีกรรมเลยนะฮะ

เอจิเขาบอกเลยเพราะว่า เพราะว่าดวงของท่านตกที่นั่งจักรพรรดิ ครับ คนอื่นสู้ยาก
อันนี้อันนี้เกจิ องค์ไหนเป็นคนบอก ครับ อาจารย์สมพงษ์อาจารย์สมพงษ์
คือ พลเอกประวิตรนี่ดวงท่านจะครบรอบ เจ็ดสิบแปด ปีนี่คือวันที่ สิบเอ็ด สิงหา
ที่โอกาสของพวกเราก็คนไทย
ถ้ามีโอกาสอายุมันจะครบรอบก็ไปเสริมดวง พร้อมกับได้บารมีนะครับ

ไม่ได้มีนัยยะอะไรนะครับแต่ประเด็นที่ฮือฮาไม่แพ้การไปทำบุญ
ไปเสริมดวงชะตาของบิ๊กป้อมและคณะเนี่ยนะครับ
ก็คือการแต่งกายที่วัยรุ่นเหลือเกินของพลเอกประวิทย์นะครับ
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะฮะ
อันนี้นอกจากนี่รองเท้าผ้าใบเห็นไหม
นี่เห็นตั้งแต่โซเชียลลงวันก่อนแล้ว
ว่าเดี๋ยวนี้ออกไปข้างนอกเรียกลุงป้อมไม่ได้หรอก
ถึงไม่ใส่กางเกงยีนแต่เขาก็วัยรุ่น
แต่ทีนี้เนี่ยนอกจากเรื่องไปเสริมดวงชะตาทำบุญแล้วก็โอ้โหดวงที่นั่งจักรพรรดิใช่ไหม
ตกที่นั่งจักรพรรดิจะได้เป็นนายกแต่งตัววัยรุ่นแล้วเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งฮะ

ที่ไปทำบุญนี่นั่งอยู่นี่ครูบาไก่

ไม่รู้แล้วไปถึงไหนยังไงนี่
แต่มาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรนะฮะ
วัดโพศพผลเจริญอำเภอลำลูกกาปฐุมธานี

จำเขาได้ไหม

พระมหาหมุณีอรุยดาบท

โอ้โหมีหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหม
ออกมาโพสต์ออกมาอะไรไปแถวบ้านกกอก

พ่อปู่อะไรปู่มุนีอะไรน่ะ เขาเป็นปู่อะไรคะตอนนี้เป็นพระแล้ว อ๋อ หันเข้าหาทางธรรมแล้ว บวช บวชมาสักพักใหญ่ๆแล้ว บอกบวช
จะบวชให้กับน้องชมพู่อะไรเนี่ย
นั้นเข้าไปอยู่กับลุงพงลุงพลอะไรใช่ไหม อันนี้วัดอะไรนะคะ วัด โพศพผลเจริญที่อำเภอลำลูกกาจังหวัด

วันนี้รวมคนที่เคยอยู่ในสื่อเยอะเหมือนกันนะ

บุ๊คส่วนตัวขณะเตรียมประกอบพิธีให้กับบิ๊กป้อมและคณะด้วยนี่
คนก็เอ๊ะแล้วทำไม เนี่ยอดีต มหาหมุนีอรุยดาบทที่บวชอยู่
เนี่ย ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับก่อนหน้านี้ก็เคยโด่งดังจาก
กรณีนี่พิพาทกับหมอปลาและคุณน้ำฟ้าเมื่อปีหกสี่แล้วก็ไป
ตามติดชีวิตลุงพลป้าแตนช่วงข่าวน้องชมพู่กำลังดังนี่คน
นี้จำได้ไหมฮะ ท่านผู้ชมครับ ตอนนั้นเนี่ยชื่อจริงก็คือชัยรัตน์ยอดพรมนะ
หรือว่าปู่มหาหมุณีอริยดาบทเป็นเจ้าสำนักศักยันต์ปู่มหาหมุณี แล้ว
ศัยศาสตร์คนหนึ่ง แต่ก็เคยถูกตำรวจบกปอทเนี่ยไปจับ หลังจาก
เกี่ยวกับเรื่องของความไม่เหมาะสมต่าง เขาก็ออกมาชี้แจง
เขาเป็นคนธรรมดาไม่ใช่ฤษีตอนเขาเป็นฤษีพ่อปู่ฤษี
มหาหมุณีคนไปเรียกฤษีกันเองไปสื่อสารกันเองปู่เนี่ยเป็น
ชื่อเล่นมหาเนี่ยคือเป็นชื่อตอนเรียนประเรียนธรรม ก็เลยกลายเป็น
ชื่อที่รู้จักประเด็นเหล่านี้มันก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะแล้ว
หลังจากบิ๊กป้อมไปไปทำพิธีทิพยบนเสริมดวงชะตา แล้วแม่ แล้ว
แบบนี้พระแบบนี้ไปไปอยู่ด้วยยังไงอะไรยังไงนะครับวันนี้
เราไปที่วัดป่าปุญยิมิตรบ้านคำน้อยตะบนคำแคน
มันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่แล้วก็ได้ไปเจอกับ อันนี้ชื่อเลยนะ
ชื่ออย่างเป็นทางการที่เขาบวชนะ หลวงปู่พระมหาหมุณี อาริยรโตภิกขุ
เป็นพระลูกวัดอยู่ที่นี่แต่วัดที่ประกอบพิธีของบิ๊กป้อมเนี่ย
อาจจะแบบนิมนต์พระมาจากหลายวัดหลายพื้นที่นะฮะ นี่ ทำให้ทราบว่ามาบวชแล้วมาจำวัดอยู่ที่นี่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ
แล้วก็บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าไอ้พิธีทิพยมนต์เนี่ยมันคือการเสริมดวงชะตาจริง
ซึ่งตัวของพระมหาหมุณีก็ถูกนิมนต์ให้ไปร่วมประกอบพิธีกรรมดังกล่าว
ที่มีการกังขาเรื่องการบวชของเขา ว่าเออเหมาะสมไหมแล้วยิ่งไปทำพิธีใหญ่แบบนี้เนี่ยมันใช่หรือไม่อย่างไร
พระมหาหมุณีบอกก็เป็นเรื่องปกติที่คนจะวิพากษ์วิจารณ์ติเตียน
ส่วนตัวเนี่ยศึกษาเล่าเรียนทางธรรมะมาตั้งแต่เล็กตอนเป็นฆราวาสก็ช่วยเรื่องศาสนพิธีกรรมมาตลอด
แม้ว่าจะเคยมีประวัติแบบไหนอย่างไรเนี่ยแต่ตอนนี้เขาก็กลับตัวแล้วเขาอยากจะบวชจริง
แล้วตัวเองก็ถือว่าเป็นพระชั้นผู้น้อยแต่ด้วยเรื่องของพุทธศาสตร์และศาสนพิธีกรรม
ที่มีความละเอียดอ่อน ก็เลยได้รับนิมนต์ไป
เพื่อไม่ให้สังคมไทย ก็เป็นเรื่องปกติเนาะเพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ศึกษาเล่าเรียนมาตั้งแต่เล็กๆนะแล้วก็ ไปเป็นฆราวาสนะก็ยังทำพิธีกรรมนะช่วยเหลือพระพุทธศาสนาแล้วก็สอนในด้านศาสนาพิธีกรรมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยอาตมาจะเป็นคนที่ระงับเหตุตลอดเพราะเพื่อไม่ให้สังคมไทยเราทะเลาะกัน
ครูบาไก่จ้าวาดวัดป่าเทวาราม บ้านป่าผุตำบลป่าผุอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
นี่ฮะหรือว่าพระสุวิทย์ชินวโรเคยเป็นข่าวดังเรื่องภาพหลุดจำได้ไหม

อ่านี่ฮะ วันนี้เราก็เลยไปถามว่าเอ๊ะไปร่วมพิธีวันนั้นที่บิ๊กป้อมไปไปเสริมดวงชะตาเนี่ย
ท่านก็บอกก็ไปตามกิจนิมนต์ ก็ไม่คิดหรอกว่าโอ้โหจะกลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่โต
ไปตาม เขานิมนต์ ไปตาม เขานิมนต์
เป็นใครนิมนต์นะครับไป ครูบา
คือ มีผู้มานิมนต์
เขาเป็นอะไรนะเป็น เขาเรียกอะไรชินแสบ่
เป็นพระซินแสอย่างเงี้ยครับ เออเป็นเป็น
เป็นสินแสแล้วก็มาบวช มาบวชแล้วก็ไปอยู่วัดที่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยมาช่วยทางนี้แหละ
มาช่วยมาในทางนี้แล้วทีนี้ท่านก็เลยว่าได้มีโอกาสแล้วก็ นิมนต์ให้ท่านไป ช่วยหน่อย
ไปทำพิธีช่วยหน่อย เราก็ไป

พระไปร่วมกันทำพิธีในวันนั้น นะสิ่งของที่ใช้ในการทำพิธีวันนั้นนะครับ ค่ะ
มีพานไถนาลงยัน นะฮะ ที่ผ่านการประกอบพิธีกรรมจากพระเกจิอาจารย์ทางภาคอีสาน
แล้วก็มอบให้กับบิ๊กป้อมร้อยเอกธรรมนัฐแล้วก็คุณสุรทินนะฮะ
ตามความเชื่อก็คือสามารถพลิกชะตาให้ร้ายกลายเป็นดี อ่า
เหมือน พานไถที่จะพลิกธรณีให้เป็นนาข้าวที่อุดมสมบูรณ์อ่า
แต่คนก็ไปเห็นเอ๊ะพระสองรูปนี้คุ้น

แต่วัดนี้ก็คือไม่ได้มีปัญหาเนาะนักการเมืองไปทำบุญอะไรได้